ท่านผู้ชมครับมีคุณตาชาวกะเหลี่ยงท่านหนึ่งนะฮะ
อายุแปดสิบเก้าปีแล้วมีอาการแปลก

เขาบอกอยากให้หมอปลาเนี่ยไปช่วยดูให้หน่อย
ไม่รู้ว่าจะโดนของเนี่ยย้อนเข้าตัวเองหรือเปล่า

ไปร่ำเรียนวิชาอาคมมา

ค่ะ นี่เห็นไหมฮะนี่คลิปที่ลูกหลานก็ส่งไปให้หมอปลาดูนะครับ
คุณตาติ๊บแดงปัจจุบันอายุแปดสิบเก้าปีนะครับ
เป็น ชาวชนเผ่ากะเหลี่ยงนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่ลูกหลานบอกแกกำลังนั่งท่องคาถาอาคมอยู่นะฮะ อ่า
พักหลังนี่ก็มีอาการแปลกแบบพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ป่วยก็บ่อยเข้าโรงพยาบาลก็บ่อย
ลูกสาวก็เลยสงสารว่าคุณพ่อเนี่ย ถูกของย้อนเข้าตัวเองหรือเปล่า
เพราะว่าตั้งแต่หนุ่มแล้วนะร่ำเรียนวิชาอาคมต่าง
นี่เห็นไหมฮะ
นี่บางทีนอนอยู่ก็มีแบบนี้ เหมือนท่องคาถาอยู่

ขณะเดียวกันนะครับในพื้นที่บ้านที่อยู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่บ้านนาห้างตำบลแม่ปาร์ค อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เนี่ย
แถวแถวบ้านนี่จะเป็นจุดทิ้งขยะ
แล้วจะเป็นจุดที่เขาจะเอาซากศพทารกมาทิ้งด้วย ค่ะ
คือทางครอบครัวบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่บ้าน
ลูกสาวกับเมียของคุณตาติ๊บแดงก็จะป่วยประจำ
จนเขาอยู่กันไม่ไหวต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
แต่คุณตาติ๊บแดงแกไม่ไปแกบอกแกไม่ยอมย้ายไปไหน
แกเชื่อว่าวิชาอาคมที่แกร่ำเรียนมาเนี่ย
จะสามารถสู้กับพูดผีปีศาจที่อยู่แถวบ้านได้
จนเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันแกอายุแปดสิบเก้านี่แหละแล้ว
ก็มีอาการแบบนี้ อ่าคือในมุมหลักของนี่
บางทีนั่งรถไปนี่นะฮะ แกจะเหม่อลอย
แต่ในหลักวิทยาศาสตร์บางคนบอกโอ้โหอายุแปดสิบเก้าแล้วบางที
อาการของคนแก่ใช่ไหม อาการทางสมองอัลไซเมอร์นะ ตามวัยอะ
แต่ลูกสาวบอกของย้อนเข้าหรือเปล่า
เพราะพ่อเนี่ยเรียนวิชาอาคมตั้งแต่เด็ก
แถวบ้านก็มีพวกซากศพซากทารก กองขยะที่เขามาทิ้งเอาไว้
อยากให้หมอปลามาดูให้นี่นะฮะ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่จังหวัดแพร่นะฮะ คุณปิยชาติได้คุยกับลูกสาวของคุณตา
นี่ฮะลูกสาวของคุณตาอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะ
ชื่อพิมนะครับ ลูกสาวของคุณตาติ๊บแดง
บอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นหมอรักษาคนมีวิชาอาคมนะ
รักษาคนมาโอ้โหหลายสิบปีแล้วนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแก่มากนะแต่ก็ยังทำพิธีเส้นไหว้ผีครูทุกปี
จะมีห้องไหว้ผีครูอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีบรรพบุรุษด้วยนะฮะ
ที่ต้องไหว้อยู่ชั้นสองของบ้านทุกปีพ่อจะเอาไก่ต้ม
ที่เป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวดอกไม้ทูบเทียน
ข้าวสารข้าวเหนียวหมากพลูต่างเอาไปไหว้
ตรงจุดตรงนี้นะฮะนี่ หิ้งมุมนะฮะมุมเสาบนบ้านเป็นหิ้ง
นี่เป็นคลิปเมื่อปีก่อนลูกสาวบอกพ่อยัง ทำพิธี อยู่เลย แก้ ยู วี
ปีนี้ แปดสิบเก้า ปีที่แล้ว แปดสิบแปด ก็ยังทำอยู่นะฮะ
ร่ำเรียนวิชาอาคมมาตั้งแต่หนุ่ม
วิชาที่มีอยู่ก็เอาไว้รักษาคนเจ็บคนป่วยในหมู่บ้าน
เด็กคนไหนร้องไห้งอแงผิดปกติหรือว่าเป็นโรคผิวหนัง
มาให้พ่อรักษาหายหมด ทำแบบนี้เรื่อยมา
จนปัจจุบันอายุมากขึ้นไม่ไหวแล้วต้องหยุดรักษา
แล้วก็มีโรคอันไซเมอร์กับพากินสันด้วย
อันนี้ลูกสาวบอก อ่าเดี๋ยวจะหาว่าจะมุ่งไปแต่ทางแบบ ค่ะ
ศัยยศาสตร์ ทางรักษาปัจจุบันเนี่ย
ก็พาพ่อไปหาหมอหมอก็บอกว่าพ่อเป็นอันไซเมอร์แล้วก็พากินสัน
แต่หลังเนี่ยอาการมันไม่เหมือนกับโรคพากินสัน
หรือว่าอันไซเมอร์ปกติไงลูกสาวบอกคุณพ่อมีอาการแปลกแบบ
บลิ้นปลิ้นตา ท่องคาถาไม่หยุด
ก็เลยไม่รู้ว่าของเข้าตัวเองหรือเปล่า
อยากให้หมอปลาเนี่ยมาดูให้หน่อยจะได้ช่วยพ่อ
ท่านจะแบบแลบลิ้นแล้วก็ลิ้นเหมือนกระด้าง
แล้วก็จะมีไหว้มีกราบแบบถ้าเราไปพูดไปอะไร
จะไม่สนใจแกจะพูดแกจะอยู่คนเดียวแบบนั้นเป็นชั่วโมง
ค่ะตกใจคือมันแปลกไปมันไม่เหมือนเดิมค่ะ
แต่ปกติแกก็จะเป็นคนขี้บ่นอยู่แต่แบบนี้มันมันผิดปกติค่ะ
แกอายุเยอะแล้วเนอะกำลังแกอาจจะลดลง
รักษาไม่ทั่วถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าเขาเลยส่งคลิปไปให้หมอปลานะฮะหมอปลา
เมื่อวานไปลำพูนใช่ไหมเรื่องคดีอะไรที่ถูกหมายเรียก
แล้วข้อหาผิด หมอปลาก็เลยแวะเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับไปที่บ้านของคุณตาติ๊บแดงนะฮะ
บ้านนาห้างที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ นี่แล้วไปถึงนี่ที่กำลังดูอยู่
วันนี้ลูกเอามาให้ดูบอกนี่เป็นคาถาต่างของพ่อ
ที่ท่องมาตั้งแต่หนุ่ม หมอปลาดูแล้วบอกอ๋อก็เป็นคาถาพวก
คาถาเมตตามหานิยมทั่วไปนะส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตาเนี่ย
จะเป็นเพราะวิชาอาคมที่เรียนมาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอเดินเข้าไปดูหน่อยนี่ฮะ
แต่สมุดคาถาที่มีอยู่เนี่ยเป็นคาถาเมตตามหานิยมทั่วไป
ถ้าจะเป็นคาถาอื่นที่ย้อนเข้าตัวเนี่ยหมอปลาบอกต้องไปถามแกว่าแกเรียนเรียนรู้มีวิชาอื่นหรือเปล่า
หมอปลาก็เลยไปหาคุณตาติ๊บแดงนะครับซึ่งตอนนี้ นอนติดเตียงนะฮะอยู่ในบ้านนะครับ
ป่วยติดเตียงอยู่ เออนี่ไม่น่าเชื่อนะฮะหมอปลาก้าวเท้าเข้ามาในบ้านนี่หาวเลยเห็นไหม
น้ำตาไหลอะไรพวกนี้นะฮะ ยิ่งเข้าใกล้คุณตาติ๊บแดงหมอปลายิ่งมีอาการหนักขึ้น
เดี๋ยวดูนะถึงขั้นแบบต้องวิ่งออกนอกบ้านนี่ มาแล้วมา
แล้ว หมอปลาบอกไม่ไหวเดี๋ยวขอก่อนขอขอออกไปข้างนอกก่อน

แล้วหมอปลาบอกเลยบอกสัมผัสได้
ถึงผีถึงวิญญาณต่าง
มันอยู่รอบตัวคุณตาไปหมดเลย

เพราะวิชาอาคมที่แกเคยใช้เนี่ย
ตอนหนุ่มร่างกายแข็งแรงยังรับไหวอยู่
แต่ตอนนี้อายุเยอะแล้วร่างกายไม่ไหวแล้ว

แล้วมันมีอาการอย่างใดในห้อง เป็นช่วงเย็นกับกลางคืนอะเจ้าที่ แซวๆกับเจ้าแซวๆกับกระดาษ แย่ แย่ปก เป็นไงครับ

เต็มเลย อืม เห็นเต็มเลย เห็นอะไรบ้างครับ

แต่หมอปลาไปแล้วนี่หมอปลาบอกสัมผัสได้
บอกว่าอยากจะให้พาไปโรงพยาบาลอาจจะเป็นอาการป่วยของผู้สูงอายุ

แบบนอนท่องคาถาอย่างเดียวแลบลิ้นปลิ้นตาเนี่ยอันนี้อยากให้หมอปลาดู

ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะแบบ เหมือนคนสูงวัยจะกลับกลายเป็นเหมือนเด็กอีกครั้งอะไร แบบเนี้ย รู้สึกยังไงพี่ไม่พี่แล้ว
แต่ตรงหมอปลาเนี่ยแหละหมอปลาบอกนี่มันน้ำตาไหลหาวคลื่นไส้จะอาเจียน
ฟังหมอปลาหน่อยนึงเพราะครอบครัวอยากให้หมอปลามาช่วยเนาะ
คือลูกสาวบอกบนชั้นสองของบ้านเนี่ย พ่อเนี่ยมีห้องไหว้บรรพบรุษ
แล้วก็ ไหว้ วิญญาณพูดผีอะไรต่างอยู่เนี่ยฮะทางวิชงวิชาที่ร่ำเรียนอยู่
หมอปลาเลยขอมาดูหน่อยนะฮะ แต่ขึ้นมาหมอปลาบอกไม่มีอะไรผิดปกตินะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรนะแต่ถ้าอยู่ใกล้ตาติ๊บแดงเนี่ย
คุณตาเนี่ยรู้สึกว่ามีพูดผีอะไรเนี่ยอยู่รอบตัวแก
แต่ตรงนี้นะฮะนี่เป็นหินก้อนหนึ่งลักษณะแปลกนะครับ
ที่คุณตาติ๊บแดงแกเก็บเอาไว้ เหมือนแร่หรือจะเหมือนคล้ายกระดองเต่า
หมอปลามาหยิบดูก็ไม่ได้สัมผัสถึงวิญญาณอะไรนะฮะ ไม่ได้รู้สึกอะไร
น้องชายของคุณตาติ๊บแดงนะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะคุณตาบุญชู
นี่น้องชายนะฮะขวามือนี่ปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปนั่งคุยด้วย
คือคุณตาบุญชูบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ชายเนี่ย
เป็นเพราะอะไรเพราะป่วยจริงหรือว่าสิ่งลี้ลับ
นับถือบรรพบุรุษอยู่แล้ว คุณตาบุญชูบอกว่า
ตัวของคุณตาติ๊บแดงเนี่ยแกเรียนวิชาอาคมจริงนะเรียนจากหลายอาจารย์

พี่ชายเนี่ยยังเคยมีควายธนูเลยนะ
เอาควายธนูมาฝังดินอยู่รอบบ้านทั้งสี่ทิศ

ของมันย้อนเข้าตัวหรือเปล่า
หมอปลาบอกว่ากรณีของคุณตาติ๊บแดงนะครับ
ถ้าจะให้ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายเนี่ย
อาจทำให้คุณตาอยู่ได้อีกแค่สิบห้าวัน

ก็จะอยู่แบบทุกข์ทรมานจากพูดผี
เพราะหลังจากพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย
พูดผีเนี่ยมันจะเข้ามาใกล้ตัวคุณตา

เลยอยากให้คนในครอบครัวเนี่ยลองคุยกัน ว่าจะเอายังไง
จะให้หมอปลาทำพิธีช่วยไหม
สุดท้ายได้ข้อสรุปนะครับ
ลูกบางคนบอกทำใจไม่ได้
ถ้าพ่อจะด่วนจากไปภายในสิบห้าวันอะไรอย่างที่หมอปลาบอก
หมอปลาก็เลยไม่ทำพิธีให้นะฮะ
แต่จากนี้ไปก็ให้ให้ลูกเนี่ยช่วยดูแลคุณตานะฮะ
ส่วนคุณตาจะจะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ย
ก็ต้องขึ้นอยู่กับการหมดอายุไขตามการเวลา
อันนี้เราจะพูดว่าของเข้าตัว
ก็ที่ผมเคยพูดไว้หลายครั้งว่า
บางครั้งเราคิดว่าสิ่งที่เราร่ำเรียนเนี่ยเพื่อให้เหนือคนอื่น
แต่คุณลืมไปว่าเราเหนือคนอื่นได้จริงในแค่ชั่วระยะสั้น
แต่ระยะยาวเมื่อคุณหมดกำลัง
แล้วคุณหมดกำลังคุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คุณร่ำเรียนได้
มีชาวบ้านแถวนั้นนะครับบอกว่าเคยพาลูกมารักษากับคุณตาติ๊บแดงนะฮะ
ตอนนั้นลูกคลอดได้ห้าเดือน
นี่คุณยายแกบอกลูกแกตุ่มขึ้นเต็มตัวเลย
คุณตาติ๊บแดงก็ช่วยรักษาให้
เอามาให้ลูกแกดื่มแล้วก็อาบด้วย

แล้วคุณตาติ๊บแดงแกไม่คิดอะไรเลย
ไม่มีค่าโครงค่าครูอะไรก็ไม่คิดนะ
หลังจากลูกหายดีก็เอาดอกไม้ทูบเทียนเนี่ย
ไปไหว้เอาเงินไปให้ตามกำลังเท่าที่มีเท่านั้น
แกก็เลยบอกว่าแกก็สงสารคุณตาติ๊บแดงเพราะว่าแกช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอด

ก็นี่แหละฮะที่หมอปลาเข้าไปนะ